ก็ทางกระทรวงเกษตรนะคะก็มีแนวทางว่าจะยกเลิกสารเคมีสามชนิดให้ได้ภายในสิบปี
รับรายงานแล้วครับแต่ว่าตั้งแต่สมัยหาเสียงแล้ว
นะครับพรรคภูมิใจไทยก็ไม่เอาด้วยอยู่แล้วสารเคมีเหล่านี้
แต่ว่า หน่วยงานเจ้าภาพเนี่ยก็จะอยู่ที่เกษตร นะครับ
เราก็ต้องต้องฟังเมื่อฟังมาแล้ว เมื่อเห็นว่ามันเกิดโทษมากกว่าประโยชน์
แล้วก็ ผลพวงที่ ไปมีต่อชาวบ้านชาวนาชาวไร่เนี่ยมัน มันมันเป็นผลร้ายมากๆเลย

นะครับ ได้มีการพูดคุยกับทางกระทรวงที่รับผิดชอบสารเคมีนี้โดยตรงไหมคะ เพราะว่าก็เป็นคนในพรรคเดียวกันอยู่ก็พูด คุยทั้ง

แล้วในส่วนของซึ่งเป็นนโยบายเร่งด่วนของรัฐบาลอยู่แล้วค่ะมีแผนว่าจะยกเลิกกันเมื่อไหร่จะดำเนินการเรื่องนี้ยังไงบ้าง
ก็ถ้าเกษตร ทางกระทรวง

สาธารณสุขก็สาธารณสุขสาธารณสุขตัดสินใจไปแล้วว่าไม่เอา
ถ้าเกษตรตัดสินใจว่า ไม่เอา
ก็ ก็ตรงนั้น ที่ผ่านมามักจะมีข้ออ้างเรื่องว่าข้อมูลในเรื่องของสุขภาพเนี่ยยังไม่แน่นพอจะต้องรวบรวมข้อมูลจากขาของต้องรอให้ตาย
หรือไงเออ แค่อะไรก็ตาม
เอาสุขภาพของประชาชน
ต่อให้มันมีผลเสียเพียง ศูนย์จุดศูนย์หนึ่งเปอร์เซ็นต์ เราก็เราก็ให้ไม่ได้แล้ว
เรื่องการยกระดับอสมเนี่ยเขาต้องทำเป็น เวิร์กช็อปก่อน
ทำเป็นการทดลองก่อนนะครับ
ก่อนที่เราจะไป ให้ค่าตอบแทนเพิ่มค่าตอบแทนอะไรต่าง
เราต้องมาอธิบายกับ เจ้าของเงินเขาได้ว่า
คนที่จะรับค่าตอบแทนเพิ่มเนี่ย ทำอะไรถึงสมควรจะได้รับค่าตอบแทน
เราก็ต้องไปดูว่าศักยภาพอสมปัจจุบันนี้ ยกระดับอย่างไร
ทำแล้วผลเป็นอย่างไร ทำแล้วจำนวนผู้ป่วยลดลงไหม
ผู้ที่ไปขอรับบริการโรงพยาบาลยังแออัดเหมือนเดิมไหม
ถ้าความแออัดลดลง ความเจ็บป่วยลดลง
สามารถรักษาขั้นพื้นฐานได้ ใน ในหมู่บ้านตัวเองนะครับ
พวกนี้มันมันมีตัวชี้วัดอยู่แล้ว เราเราเราเริ่มทำเอ่อเขาเรียก ทำโครงการนี้อยู่
ดูว่า ถ้าเราให้ความรู้เพิ่มเติมจัดเทรนนิ่งเพิ่มเติมแล้ว
เราก็มีงบประมาณเพียงพอที่จะไปดูแล ในเรื่องของค่าค่าตอบแทน
ไม่ไม่ใช่ทั้งล้านคนในในในในครั้งเดียวนะครับ
แล้วก็ในเรื่องของอสมเราก็ต้องดูด้วยว่าจำนวนเท่าไหร่
ถึงจะเหมาะสมที่สุด บางทีเราไม่จำเป็นต้องเพิ่ม
ตอนนี้มีอยู่ล้านคนแล้วผมถ้าถามส่วนตัวผมผมคิดว่าเหมาะสม
ขั้นพื้นฐานมาเป็นให้เป็นหมอหมอประจำหมู่บ้านได้เนี่ย
นะครับก็ อาจจะไม่ต้อง เพิ่มสมมุติมันมีการลดลงในแต่ละปีด้วย
เหตุผลทางธรรมชาติอะไรก็แล้วแต่เราจะจะคง เรียกว่าค่อยค่อยลดลงไป
ลดจำนวนลงไปแต่ไปเพิ่มตรงประสิทธิภาพ
แต่ว่าการที่จะให้ สองพันห้าร้อย แต่ว่าไม่ได้ให้ทั้งล้านคนเนี่ยเขาก็มองว่ามันจะทำให้เกิดความเหลื่อมล้ำอะไรหรือเปล่า

ค่าตอบแทนที่เพิ่มมานี้มันไม่ใช่เป็นการขึ้นเงินเดือน
เป็นการยกระดับซึ่งต้องยกระดับทั้งสอง
เพิ่มเงินตอบแทนก็คือต้องต้องเพิ่ม ภารกิจหน้าที่ด้วยไง
แต่ว่าเราต้องดูว่าทำได้ทุกคนหรือเปล่า
จะเอาเงินหลวงมาใช้เราต้องอธิบายเจ้าของเงินด้วยว่า
ใช้ไปแล้วเนี่ย เขาแบ่งเบาภาระของงบประมาณประเทศยังไงบ้าง
ผมก็พยายามที่จะหมุนอยู่ในวงเงินที่มีอยู่นะไม่ไม่ได้ไปขอเพิ่มนะเดี๋ยวจะไม่เข้าใจผิด
ก็คือถ้าเกิดเขาสามารถที่จะ ลดจำนวนผู้ป่วยได้ทำให้ผู้ป่วยไม่ต้องไปติดเตียงได้มากขึ้น
ไม่ต้องไปรับบริการที่โรงพยาบาลใหญ่ได้มากขึ้นนะครับ
ดูแลตัวเองสร้างเสริมสุขภาพตัวเองได้เนี่ยมันก็จะมี
มันน่าจะมีค่าใช้จ่าย ที่ประหยัดลงไป
เราก็เอาส่วนนั้นเนี่ยมา มาผันมาเป็นเป็นเป็น ค่าตอบแทนที่เพิ่มมากขึ้น
นี่คือไอเดีย ดังนั้นเราก็ต้องทำการทดลองว่ามันเป็นไปอย่างนั้นได้จริงหรือเปล่า